ฮะที่ขอนแก่นมีการแชร์คลิปคลิปนี้กันนะฮะ
เป่าฝีในปากของคุณยาย
คือหมอคนนี้หมอพื้นบ้านเนี่ยนะ
แล้วก็พ่นไปในปากของคุณยาย

คุณผู้ชมหลายคนบอกว่ากลัวเรื่องของเชื้อโรค
แล้วมันเป็นการรักษาที่ถูกต้องหรือไม่
แต่ถ้าในมุมของหมอพื้นบ้าน
เรามีเสียงของหมอพื้นบ้านให้ฟังด้วย
แต่ดูคลิปกันก่อนนะฮะ
นอนฝันดี รู้กันแค่เรา ยามที่เธอเหงา ฉันยังรออยู่ไม่ว่าจะ
คุณผู้ชมพ่นเข้าไปแบบนี้แล้วเห็นคุณยายไหม
คุณยายอ้าปากรับอยู่ เนี่ยแล้วหมอพื้นบ้านคนนี้ก็ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอีกสักอึกนึงนะฮะจากนั้นก็ดื่ม
เหล้าขาวยกเหล้าขาวสดแล้วก็พ่นเข้าปากของคุณยายอีก
เนี่ยโอ้โหคือคุณยายเอาผ้ามาพันตาไม่ให้เข้าตานะ
แล้วก็อ้าปากรับหมอก็ยังหนุ่มอยู่เลยอายุสามสิบ
สมุนไพรพื้นบ้านได้โพสต์ไว้
ขณะที่เผยวิธีการรักษาโรคให้กับคุณยายท่านนี้
โดยชายอยู่ในคลิปได้ท่องคาถาก่อนจะอมเหล้าขาวแล้วพ่นใส่ปากของคุณยายนะฮะ
จากนั้นก็ทำท่าบริกรรมคาถาก่อนจะเป่าที่คุณยายอีกครั้งหนึ่ง
เพียงอะไรแบบนี้ให้หายนะครับ
แล้วก็มีข้อความระบุว่าที่พึ่งสุดท้ายฝีภายในปาก
แฮชแท็กหมอสมุนไพรพื้นบ้าน
โอ้โหพอมีการโพสต์ไว้คนก็แชร์กันว่อนเลยนะฮะ

คุณแล้วโควิดช่วงนี้อมไปในป่าแล้วก็มาพ่นใส่
ใช่ฮะกลายเป็นกระแสดราม่าหนักในโลกโซเชียลเลย
แต่บางคนก็บอกนี่ก็เป็นวิธีการเป่ารักษาโรคแบบโบราณอีสานดั้งเดิม

คุณผู้ชมฮะล่าสุดทีมข่าวของเราลงพื้นที่ครับ

คลินิกโพงามการแพทย์ไทยที่บ้านเหล่าโนนคูณ

จังหวัดขอนแก่นนี่ทีมข่าวของเราไปเลยนะครับ

ผู้ชายในคลิปคือนายชิศนุพงศ์โพงามอายุ สามสิบ ปีนะฮะ

ตอนที่ไปพบเนี่ยคุณหมอก็ทำพิธีรักษาชาวบ้านคนอื่นๆอยู่นะเนี่ย
รักษาคุณยายคุณตาท่านอื่นอยู่นะครับบริเวณหน้าสาราบ้าน
ลักษณะสร้างเป็นคล้ายกระท่อมและเป็นสารที่สำหรับทำพิธีนะครับ
มีลูกศิษย์ลูกหาคนไข้ญาติคนไข้มาหลายจังหวัด

บางคนรักษาหายแล้วก็มาทำพิธีขอบคุณ
หรือชาวอีสานเรียกว่าพิธีปงคายคุณก็คือพิธีไหว้ครู
เนี่ยฮะทีนี้ครับนายชิศนุพงศ์เนี่ยเปิดใจนะคุณนะ
เปิดใจกับทีมข่าวของเรามาบอกว่าตัวเขาเองเคยป่วยมาก่อน
หาหมอก็หาสาเหตุไม่เจอ
ทีนี้ก็รักษากับหมอพื้นบ้านอีสานดั้งเดิมจนเขาหาย
ดังนั้นเขาเลยเชื่อและศรัทธามาโดยตลอด
เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการรักษาแบบดั้งเดิม
ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ผมเชื่อ
และโดยเฉพาะคนที่เขาขาดที่พึ่งแล้ว
ก็เลยถึงบอกไงว่าผมมาเป็นที่พึ่งสุดท้าย
นะฮะก็เลยเปิดคลินิกมานานกว่าสามปี
ให้คนป่วยที่รักษาแผนปัจจุบันไม่หายแล้วก็ป่วยระยะสุดท้าย
ซึ่งจะทำพิธีขอขมาครูบาอาจารย์ด้วยการยกขัน
หรือว่าเครื่องพานบูชาครูก่อนรักษาด้วยการเป่า
และการให้ยาสมุนไพรรากไม้กลับไปกินที่บ้านครับ
มีคนมารักษาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ รายแล้ว
ระยะหลังเกิดกระแสดราม่าเพราะหลายคนเข้าใจผิด
คิดว่าการรักษาแบบนี้เป็นการรักษากับทุกคน
คือพ่นปุ๊ดลงไปกับทุกคนแบบนี้มันไม่ใช่
ตอนนี้ได้ปรับปรุงวิธีการรักษาจากการรักษาแบบดั้งเดิม
คือการเป่าปากมาใช้สเปรย์ในการพ่นแทนแล้ว
ฟังเสียงของหมอพื้นบ้านรายนี้บอกว่า

แต่ผมก็ถือว่าเป็นที่พึ่งสุดท้าย
ให้กับคนที่เขาเป็นโรคร้ายรักษาไม่หายนะฮะ คือเอาเหล้าตัวนี้มันเป็นจริงๆมันดับพิษร้อนได้ เราดับพิษร้อน ไม่ใช่เอาเหล้าขาวไปดับพิษร้อนในฝีฝีมันจะร้อนในมันจะทำให้เจ็บให้ปวด
คนที่ขี้ร้อน สะสมมาหลายปีแล้วสัญชาตญาณของคนป่วยคนแก่

กว่าจะไปกว่าจะไปโรงพยาบาลแล้วมันก็กลายเป็นโรคร้ายแรงแล้ว

มันก็พูดไม่ได้หรอกแต่ให้อยากดูตรงนี้ว่า
หากวันหนึ่งเขาไม่มีเขาหมดหวังแล้ว

ผมก็ไม่รู้ว่ามันห้ามความคิดคนไม่ได้นะพี่

ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรผมก็จะทำให้คนที่เขาเชื่อ
นี่ไงจะทำให้คนที่เขาเชื่อ จะทำแบบนี้จนกว่าผมจะหมดลมหายใจครับ เหล้าตัวนี้มันเป็นดีกรี ระดับที่ก่อน
ก็ถือว่าจะเป็นที่พึ่งให้กับคนไข้นะฮะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ตามเจอคุณยายในคลิป
ก็คือคุณยายแตนสวรสท่านอายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้ว

คือคุณยายแตนก็เชื่อเหมารถยนต์มาที่นี่

เพื่อจะมาที่แห่งนี้ก็คือขอนแก่นนะคุณ
แล้วมาเช่าบ้านอยู่ใกล้กับบ้านของหมอพื้นบ้านเลย

ยายบอกยายเป็นฝีในปากลูก

หมอเอาชิ้นเนื้อในปากไปตรวจ

แปลว่าชิ้นเนื้อนั้นมันเป็นเนื้อร้ายเหรอเป็นมะเร็งเหรอ นะฮะ
คุณยายบอกโอ้ยายก็มาพึ่งนี่แหละฮะหมอพื้นบ้าน
มาพึ่งหมอชิศนุพงศ์นี่แหละฮะเลยมารักษากับหมอพื้นบ้านแทน
รู้สึกว่าอาการปวดอาการบวมมันเริ่มทุเลาลง

คุณยายก็เปิดเผยกับนักข่าวของเรานะ

ยายก็เชื่อไงว่ามันรักษาแล้วมันได้ผลโอเค
แต่เอาจริงนะถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อร้ายจริง
จริงก็ต้องผ่านไปทางการรักษาทางแพทย์แผนปัจจุบัน

ทางแพทย์ปัจจุบันด้วย
แล้วก็แพทย์พื้นบ้านก็ได้ถ้าเป็นตามความเชื่อและเป็นที่พึ่ง
แต่อย่างหนึ่งคือมันต้องเรื่องสุขอนามัยไงคุณ

แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าพอเปิดเป็นคลินิก

คลินิกนี้มีใบอนุญาตไหม
มันมีใบประกอบวิชาชีพหรืออะไรยังไงด้วยค่ะ